คุณผู้ชมครับก่อนที่จะไปดูคลิปของพี่หนุ่มกัญชัยที่ได้เปิดเผยเลขที่แม่น้ำหนึ่งเขียนใส่กระดาษเอาไว้ให้เนี่ย

ย้ำกันก่อนนะฮะเพราะว่าพี่หนุ่มฝากย้ำนะครับ พี่หนุ่มไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันอะไรทั้งสิ้น

ใต้ดงหวยใต้ดินอะไรเนี่ยเดี๋ยวจะไปแทงอะไรกันกระหนงกระหน่ำเนี่ยพี่หนุ่มบอกว่าไม่สนับสนุนนะครับเพียงแต่ว่า ถ้าไม่เปิดเผย เดี๋ยวคนก็จะว่า
คือคนเรียกร้องมาเยอะไงคะพี่หนุ่มบอกว่าคือเลขนี้แม่น้ำหนึ่งเขาให้พี่หนุ่ม

ที่มาให้พี่หนุ่มสัมภาษณ์เนี่ยพี่หนุ่มเขาอยากจะแค่อยากจะดูว่าจะแม่นจริงไม่แม่นจริงอะไรยังไงแต่ว่าคนอยากรู้ก็เอาเปิดให้ดูก็ได้

วันนี้ในคลิปนะที่เป็นช่อง ยูทูบ ของพี่หนุ่มกัญชัย ช่องวันกัญชัยนะฮะเพจ เฟซบุ๊ก ก็มี

พี่หนุ่มก็เลยบอกอ้าววันนี้เปิดเผยก็ได้นัดกันไว้สิบแปดนาฬิกา
ก่อนหน้านี้เนี่ยในใบเนี้ยที่แม่น้ำหนึ่งเข้ามาออกรายการที่ให้พี่หนุ่มสัมภาษณ์เนี่ยแล้วก็เขียนเอาไว้เนี่ยมันมีเลขหนึ่งเปิดเผยมาแล้วเพราะแม่น้ำหนึ่งเขาเปิดเผยเองนะ
ใช่ค่ะแม่น้ำหนึ่งบอกว่าชอบเลขนี้มากใช้คำนี้นะ
เลขศูนย์เก้า อ่าเป็นเลขเดียวที่เขียนกับให้พี่หนุ่มกัญชัยด้วยแต่พี่หนุ่มกัญชัยบอกว่ามันมีอีกเลขนึงด้วย มันมีอยู่อีกเลขนึงด้วยแต่ว่าจะเปิดเผยวันนี้ก็ละอะศูนย์เก้าเนี่ยรู้กันมาแล้ว ค่ะ
เอาดูกันเลยนะฮะแต่ย้ำนะครับพี่หนุ่มบอกไม่สนับสนุนให้เอาเลขไปเล่นการพนันนะครับ
ตอนนี้ยุคโควิดเนี่ยมันก็ลำบากอยู่
จะเปิดละ เขาจะด่าคุณหนุ่มมาดิถ้าคุณหนุ่มไม่บอก
แล้วถ้าบอกไปแล้วซื้อผิดอะ ก็ก็ไม่เป็นไรค่ะมันเป็นเรื่องปกติ
เลขแรกนะ เลขแรกเนี่ยนะ คือเลขนี้
เลขนี้ก็คือน้ำหนึ่งเนี่ยเขาเปิดไปแล้ว นะ แต่ความลับที่คนอื่นไม่รู้

บอกก่อนนะผมไม่สนับสนุนนะนี่คือพวกคุณขอเองนะ
นักข่าวที่ไหนเอาไปลงต้องลงอย่างนี้นะผมไม่สนับสนุนนะครับ
แต่ว่าอันนี้มันเป็นของผมเอง
น้ำหนึ่งก็ให้ผมแต่ในเมื่อทุกคนอยากจะเห็นอยากจะรู้ว่ามันคืออะไร
ผมก็จะบอกแต่อย่าเอาไปซื้อเลขกันนะ
ขึ้นมามันเปลืองตังค์ผมย้ำคำพูดผมนะ

หนึ่ง สองสาม นี่ฮะ พี่หนุ่มกัญชัยบอก

ก็กลัวว่าบอกไปแล้วเดี๋ยวซื้อแล้วไม่ถูกแล้วเสียสตังค์กันไง

ดีกว่าไม่ซื้อแล้วถูกจะเสียดาย
แต่พี่หนุ่มย้ำนะครับบอกว่าไม่สนับสนุนการไปเล่นการพนันนะครับ
คืออยากรู้ก็บอกให้แค่นั้นเองนะไม่ถูก
ไม่โดนอะไรเนี่ยพี่หนุ่มไม่เกี่ยวนะไม่ว่ากันนะ
คือเปิดเผยให้รู้แล้วก็เอาก็รู้กันเท่านี้ก็แล้วกันอะไรประมาณอย่างนี้นะฮะ
นี่นะฮะท่านที่อยากรู้นะครับ
ส่วนตัวแม่น้ำหนึ่งเนี่ย ล่าสุดได้ไลฟ์
ผ่านเพจแม่น้ำหนึ่ง
เธอบอกเธอก็เนี่ยฮะเลขเลิกอะไรที่เธอคงเธอเขียนอะไรอย่างนี้
ใช่ไหมนี่ฮะก็ว่ากันไป แต่ที่แน่นอนเนี่ย ค่ะ
ถ้าจะลองดูอะไรพวกนี้ก็ต้องลอตเตอรี่อย่างเดียวนะครับ
ลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมครับ
เพราะว่าถึงเวลาท่านถูกขึ้นมารางวัลที่หนึ่งเนี่ย
โอ้โหหกล้าน

แล้วก็ซื้อแบบพอสมพอควรอะ